อามีนาไม่เป็นเพื่อนแล้วกับกติกแล้วไม่อยากเจอเดี๋ยวบวก

นะฮะหลายคนคงเข้าใจว่าเดี๋ยวบวกแปลว่าอะไร
เป็นอีกคนที่แสดงความรู้สึกชัดเจนมากครับต่อการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เพราะว่าโมอามีนากับแตงโมนั้นเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันมาก
เมื่อวานี้โมอามีนาพินิษฐ์นะครับกับคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโม
เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองนนทบุรี
โมอามีนาเนี่ยเปิดเผยก่อนเข้าพบกับตำรวจบอกว่า
ตอนนี้สภาพจิตใจของคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมเนี่ยย่ำแย่นะ
อยากให้เห็นใจและขอความเป็นส่วนตัวให้กับเขา
ส่วนตัวของคุณโมอามีนาเองวันนี้เนี่ยไม่ขอเจอหน้าทั้งห้าคนบนเรือนะ
เพราะจากที่ได้ฟังทุกคนพูดในรายการโหนกระแส
สิ่งที่กระติกพูดบางอย่างแตงโมไม่ได้ทำ
โดยเฉพาะเรื่องจะมาปัสสาวะบนเรือเนี่ยตอนนี้นะคุณโมอามีนา
เธอบอกเธอรู้ความจริงเรื่องจริงหมดแล้วรอให้ความจริงมันปรากฏครับ
ลองฟังฮะ ค่ะ
ของเขาเขาจะบอกอะไรเรื่องของเขาเราถือว่าเรารู้ความจริงทุกอย่างหมดละนะตอนเนี้ย เอาเลยอาค่ะอยากพูดอะไรพูดเลยรู้หมดแล้วจะเล่นอะไรเล่นเลยรู้
เด็ดมาบอกแล้วยังไม่ถึงหัวเขียวข่าวเด็ดแต่ข่าวนี้เด็ดใช้ได้เลย

คุณโมอามีนากับคุณฮิปโปเนี่ยก่อนหน้านี้นะ
คุณฮิปโปนี่ก็ถือว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวอีกคนของคุณแตงโมนะครับคุณผู้ชมฮะ
ออกมาเปิดเผยเรื่องจริงบางอย่างเกี่ยวกับคุณแตงโมในรายการคุยแซ่บโชว์
ที่ทำให้หลายคนอึ้งในหลายประเด็นเช่นเรื่องของการปัสสาวะ
คุณโมอามีนาบอกว่าคุณแตงโมเป็นคนที่อั้นปัสสาวะเก่งมาก
คืออย่างนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ว่าอั้นปัสสาวะแล้วดีนะ
แต่ผู้หญิงเนี่ยจริงหรือไม่ปุ้ย โอ้โหยังไม่ทันถามเลย จริงค่ะ
พี่ปุ้ยอ่านข่าวสามชั่วโมงพี่เห็นป่ะ เออ
คือถ้ายิ่งเจอที่ที่มันไม่ควรจะปัสสาวะ
คืออั้นใช่ไหม ผู้หญิงก็ทำกันแบบนี้ นะ อั้นได้ ค่ะ
นี่แหละฮะและที่จะไปปัสสาวะท้ายเรือมันเป็นไปไม่ได้คุณโมบอก

โมอามีนาบอกต่อบอกตัดเรื่องปัสสาวะออกไปเลยนะ
และยิ่งถ้าใบพัดมันอยู่ข้างหลังแบบนั้น
โอ้โหถ้าตกลงไปร่างเละ
ข้อที่สองนี่เออข้อนี้ที่ก๊อฟพูดไปแล้ว ครับ
คุณแตงโมเขาฝังยาคุมกำเนิด
ฉะนั้นเรื่องของการมีประจำเดือนเนี่ยมาจากไหน อืม
ข้อที่สามเรื่องเงินที่กระติกบอกว่า

โมอามีนาบอกว่าจริงแล้วกระติกมีงานประจำอยู่แถวแจ้งวัฒนะ
ฉะนั้นเขาไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะครับ
แล้วประเด็นรับงานเอ็นอันนี้หลายคนสงสัย
โมอามีนายืนยันว่าคุณแตงโมไม่รับงานเอ็นแน่นอน
แต่หากกระติกเป็นคนรับงานแทนแล้วรับเงินมา
ผมไม่ได้พูดนะขีดเส้นใต้สามเส้นทุกคนเป็นพยานนะ
คุณโมอามีนาเป็นคนพูดบอกว่าเธอมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม
ต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่สาวของเธอกับคุณแตงโมด้วย

หลังจากที่ปกติกจ๊อปแล้วก็แซนไปออกรายการโหนกระแส
ข้อความว่าถ้าโมอยู่ตรงนั้นโมจะไม่ไปไหน
จะไม่ทิ้งเพื่อนเผลอโมอาจจะโดดลงน้ำไปช่วยเพื่อนเลย
แล้วก็แปะหัวใจสีดำ

นะผมเห็นใจคนนี้ที่สุด นะ